สวัสดีครับแปดนาฬิกาสามนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สภาพอากาศในเมืองไทยของเรานั้นยังคงแปรปรวนอย่างต่อเนื่องนะครับ
สถานการณ์ฝนยังคงไว้วางใจไม่ได้เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องถึงสุดสัปดาห์ยังคงมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับที่ยังคงต้องเผชิญกับสถานการณ์ฝนที่มีโอกาสที่จะตกอย่างหนักจนทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นๆตามมานะครับ
ในขณะที่สถานการณ์ความหนาวเย็นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหลายจุด โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยคงจะได้เริ่มสัมผัสลมหนาวอีกหนึ่งระลอกที่เข้ามาเยือนในสัปดาห์นี้นะครับ
ภาพรวมทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีครับ
ภาพแรกที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้เนี่ยนะครับเป็นภาพที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นก่อนหน้านี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อเนื่องมาจนถึงณขณะนี้นะครับจะสังเกตว่าในเมืองไทยของเรานั้นกลุ่มก้อนเมฆยังคงหนาตาเลยทีเดียวโดยเฉพาะในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับกลุ่มฝนนั้นมีการกระจายตัวหลา

แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยวันนี้เนี่ยนะครับเป็นวันที่คาดการณ์ว่ามวลอากาศเย็นนั้นจะแผ่ลงมาต่ำสุดแล้วก็แรงสุดนะครับโดยจะแผ่ลงมาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศเวียดนามแล้วก็สปป.ลาวเป็นกำลังแรงเลยทีเดียวนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้นมีอากาศหนาวเย็นมากยิ่งขึ้น

ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
แน่นอนแล้วครับว่าถ้าหากบริเวณทางตอนบนนั้นมีอากาศหนาวเย็นมากยิ่งขึ้นเท่าใดเนี่ยนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคใต้คงต้องเตรียมรับมือเรื่องของฝนให้มากยิ่งขึ้น
เพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นมรสุมฤดูหนาวนั้นจะมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น
สามารถที่จะเอากลุ่มฝน พัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวได้มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะมีคลื่นสูงเป็นพิเศษ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าแต่ละภาคในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยกันก่อนนะครับภาคเหนือครับจากการตรวจสอบเช้านี้
ภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับประมาณร้อยละแปดสิบของพื้นที่แล้วก็ตกหนักบางแห่งด้วยนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์
บริเวณยอดดอยอากาศหนาวนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ภาคอีสานครับเช้าวันนี้มีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็ตกหนักบางแห่งด้วย
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมินะครับ
หลังจากนี้ฝนจะลดลงนะครับบริเวณตามยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ
ส่วนภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับโอกาสการเกิดฝนฟ้าคะนองวันนี้ร้อยละหกสิบของพื้นที่รวมไปถึงมีฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีแล้วก็พระนครศรีอยุธยาครับ
ส่วนภาคตะวันออกครับเช้าวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งนะครับ
ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสะแก้วฉะเชิงเซาชนบุรีรวมไปถึงบริเวณจังหวัดระยอง
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าคลื่นอาจจะสูงประมาณ สอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับโอกาสการเกิดฝนฟ้าคะนองเยอะเลยทีเดียวร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่รวมไปถึงมีฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดเพชรชบุรีประจวบคิริขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี
ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตรแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมา

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร
ขณะที่ฝั่งอันดามันเช้าวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ
โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณทางตอนกลางของภาคนะครับ
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูล

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
วันนี้จากการตรวจสอบครับโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
กรมอุตุยังให้โอกาสการเกิดฝนถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางตามจุดต่าง
คงจะต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ฝน
รวมไปถึงในระยะนี้มีทั้งฝนทั้งหนาว
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออากาศที่เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่จะลดลงบางจุด

การดูแลรักษาสุขภาพนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นเลยทีเดียวนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ